สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดเว้ย ใหม่ ไอ้นี่ ให้เยอะ กู กูอากาศสด

ทำไมทำไมเขาต้องรอกล้องมานะ ครับผม
เมื่อกี้ วันนี้มันจ่อเลยนานแช่ด้วย

ไม่ตีนี่ก็คงไม่พูด เออนะครับผม

ม้าขาดบ่อยๆสิ เอาเหรอ ไม่สิไม่ใช่ฉันสิ ไปเกาหลีแล้วเธอ เดี๋ยวต้องไปเกาหลีไปเกา

ก็ไม่ใช่คิวฉัน อ๋อ แต่คุณม้ามีสปิริตไงอะแล้วเวลาหนีไปเกาหลีตั้งนาน
อู้ทำไมทำไปเถอะ นี่ดูสิอยู่ดี อ่าฮะ ไปเกาหลีก็ต้องไปทำงานนะ เออสามแซ่บก็จะต้องไปทำงานที่นั่น
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ไปทำงานนี่ เออนะไปทำหน้านะ ทำหน้า ทำหน้า ไปไหม
อะไรนะ โอ้จะทำแล้วดีขนาดนี้ไปดีกว่า ไปไหม โอเค
เมื่อกี้นี่โค้ชใกล้ๆนี่สุดยอดเลยนะ กล้อง Full เอช ดี ทำไมอะ ไม่ใช่
นี่เหรอ นางจะฝึกนางรับนางเอ็นแล้ว งานอะไรนะ

กัญชา คึกอะไร
เออแฝดเป็นญี่ปุ่น อ๋อ ดูร่าเริงหัวเราะเสียงสามด้วยนะครับ
แน่นอนคดีที่หลายคนติดตามกันมาตลอด

ตอนนี้ติดตามเรื่องลาลาเบล โซฟากลายเป็นโซฟาที่มีมูลค่าสูง ถูกต้องครับ
มีแต่คน ประมูล มีความเชื่ออยากจะประมูล
ล่าสุดวันนี้เป็นวันที่ตำรวจเขาออกมาพูดแล้วฮะว่าเวลา ตาย ใช่ครับ
นะฮะเร่งสอบปากคำสามพยานคนสำคัญต้องเอาชัวร์นะครับ

เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับผม

ผมเพชรบรมรองผู้บังคับชาการตำรวจนครบาล

ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้ากรณีการเสียชีวิตปริศนา
ของน้องลาลาเบลนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีพริตตี้สาว
โดยใช้เวลานะครับในการประชุม หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะฮะ
พลตำรวจตีสำริดตรงเต้านะครับผมนะครับ

กล่าวว่ารายงานนะครับของแพทย์ระบุว่า

คือช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจนะครับต้องไปสอบปากคำพยานแล้วก็ว่า
แวดล้อมเพื่อระบุห่วงเวลาว่าคนเสียชีวิต

เพื่อประกอบการพิจารณาออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไป
ยังไม่ได้รับผลอย่างเป็นทางการนะครับจากบกปท.
จึงไม่สามารถระบุเวลาและข้อมูลภายในนาฬิกาดังกล่าว
แต่หลักฐานชิ้นนี้เนี่ยจะนำไปใช้ประกอบสำนวนคดี
เพื่อกำหนดห่วงเวลาการตายของน้องลาลาเบลนั่นเอง
นาฬิกาดังกล่าวยังไม่ได้รับยืนยันจากแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ
ว่ามีความแม่นยำที่จะใช้ทางการแพทย์หรือไม่
ระหว่างนี้เนี่ยตำรวจต้องสอบปากคำพยานอีกสามปาก
เพื่อนะครับหาห่วงเวลาการตายที่ชัดเจน
เพราะว่าน้องเบลเนี่ยตายในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็คือบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
คดีนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบของสพบางบัวทอง
หากอยู่ในห่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย
ก็เป็นตามเส้นทางที่รถของน้ำอุ่นเนี่ย

หากอยู่ในหลักห่วงเวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
จะเป็นความรับผิดชอบในพื้นที่ของสนบุคโล
จึงต้องหาช่วงเวลาการตายที่ชัดเจน
แต่ตอนนี้พอมีเขาโครงช่วงเวลาการตายของเบลอย่างคร่าวแล้วนะครับ
เพียงต้องรอข้อมูลจากพยานสนับสนุน
จึงทำให้พนักงานสอบสวนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องสงสัยได้ครับ
ท่านผู้ชมฮะขอสรุปเหตุการณ์โดยรวมสักนิดหนึ่ง
เอาแรกเลยเราขอเผยผลชนะสูตรก่อน
ผลชนสูตรลาลาเบลนะฮะ
แพทย์ชี้ว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณเช้าอธิบายไป
ลาลาเบลเสียชีวิตในช่วงนะฮะเขายังไม่ได้ระบุเวลาอย่างชัดเจน
น่าจะบ่ายสามโมง จนถึงหนึ่งทุ่มตรง ถูก

นะฮะหนึ่งทุ่มตรงของวันที่สิบหกกันยายน
แสดงว่าอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าบ่ายสามโมงนี่คือห้าโมงสิบสามนาที

ระหว่างนั้นตั้งแต่บ่ายสาม สี่ ห้า หกถึงทุ่ม
เขาว่าอย่างนั้นอยู่ ของวันที่ ยังไม่รู้เวลาที่ชัวร์

เวลานั้นมันคาบเกี่ยวกับอะไรก่อน
เวลานั้นมันคาบเกี่ยวระหว่างอยู่ในช่วงงานปาร์ตี้

อันนี้คือหนึ่งหนึ่งประเด็นนะแองจี้ดูดีว่า
สรุปแล้วร่างที่น้ำอุ่นอุ้ม ออกไปอุ้มไป

นี่นะฮะเวลานี้ สิบแปดจุดสองสาม ถึงคอนโดถูกต้องไหม

นี่แหละคือคำถามว่าร่างที่อุ้มกันไปเนี่ยเป็นศพ
หรือยังมีชีวิตอยู่อัน นี้อีกสิ่งหนึ่ง นะฮะ อะฮะครับ
ล่าสุดตำรวจยังคงเร่งเปรียบเทียบผลแพทย์

เพื่อหาจุดที่พิตตี้สาวเนี่ยเสียชีวิต
ขณะที่การสอบปากคำน้ำอุ่นล่าสุดยังยืนยันว่า
นี่คือคำตอบที่สังคมต้องการคำตอบคือว่า
เฮ้ย แกทำอย่างนั้นกับร่างเขาอะ

สภาพอย่างนั้นรู้ไหมว่า เป็นศพ อา ฮะ
ล่าสุดตำรวจเขาเผยมาแล้วนะฮะ
น้ำอุ่นยืนยันตลอดระยะเวลาเกิดเหตุ
ไม่รู้ว่าลาลาเบลเป็นศพหรือเสียชีวิตลงแล้ว

สองวันนี้ประเด็นเรื่องนาฬิกาสมาร์ทวอช

ประเด็นนาฬิกาสมาร์ทวอท
ตำรวจออกมายืนยันแล้วนะฮะว่า

เอาแบบล่าสุดก่อนเข้า รายการข่าวใส่ไข่มี คนเดินสวน

วันนี้จะมีการจับผู้ต้องหาหนึ่งคน

น่าจะเป็นน้ำอุ่น

จากช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลแล้วชุดสืบสวนเนี่ย
ได้ตรวจสอบย้อนหลังไปตั้งแต่ที่งานปาร์ตี้

การดื่มกันเนี่ยยังหนักหน่วงจริง

จนลาลาเบลเสียชีวิต
เพราะว่าทางแพทย์เขาออกมาบอกแล้วว่า
ตายจากการดื่มแอลกอฮอล์เยอะ

น้ำอุ่นเนี่ยนำตัวลาลาเบลออกจากงานปาร์ตี้ อ่า

น้ำอุ่นอ้างว่าตกลงเนี่ยจะไปต่อด้วยกัน

ที่ยืนยันเวลาการเลิกงาน

เธอไม่ได้ยินยอมไปด้วย

ลาลาเบลไม่ได้ยินยอมไปด้วย

พอเข้าใจไหม นะฮะช่วงที่สามคือช่วงไหนช่วงที่ ครับ

ของน้ำอุ่นมาแล้วเนี่ย จากหลักฐานที่มีชุดสืบสวน อะฮะ
เชื่อว่าลาลาเบลเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่เวลานี้

และพบว่าปัสสาวะราด

จนถึงนำตัวเข้าไปวางไว้ในลิฟต์
จากอาการของลาลาเบลแสดงให้เห็นว่าอะไร
ได้เห็นว่าเธออยู่ในภาวะวิกฤตแล้ว

ถูกต้องอยู่ในภาวะที่วิกฤตแล้ว
แต่น้ำอุ่นไม่ได้มีเจตนาในการช่วยเหลือ

แสดงให้เห็นว่าเธออยู่ในภาวะวิกฤต

ต้องรับผิดชอบในกรณีที่จะต้องพาไปส่งแพทย์

เพื่อพิจารณาข้อกล่าวหานะฮะ

คาดการณ์ว่าจะเสียชีวิตตั้งแต่อุ้มมา

ทั้งคืนที่อยู่ในห้องของน้ำอุ่นนี่

ตอนรอดกลับไป สิบแปด เท่าไหร่นะ สามนาที เพราะว่าจากสมาร์ทวอท พอลากมา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที สิบแปด
บอกจริงแล้วถ้าสมมุติเราดูเจาะจงเนี่ยเขาบอกเสียชีวิตแต่ห้าโมง

เอาลงละ ฮะ นะครับ อันนี้เอาลง อันนี้เอาลง ท่านผู้ชมฮะ อ๋อไวเลสฉันตกเหรอนะครับ เออ เมาเมาเมา เมามัน
ตรงนี้นะครับ เราไล่เลียงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบนาทีต่อนา
ทีเลย นะครับผมตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าศาลจะอนุมัติออกหมาย
หมายจับใครผู้ใดกันบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้ว

จบข่าวใส่ไข่ก็มีคนมาบอกพวกเรานะฮะว่าเกี่ยวกับว่าไอ้โซฟาตัวเนี้ย
โซฟาตัวนี้คน เขาเชื่อ หนึ่งไอ้เชือกผูกคอตายเ อาไปใบ้หวย นี่ไงอืมอืม
เท่ากับว่าจะโชคดีอันนี้คือความเชื่อที่
ที่คนเขามีความ เชื่อ กันอยู่ ว่า ไม่ ยากเลยนะดิฉันว่า
ไปนอนที่โรงพยาบาลสิเตียงคนไข้สิ
อ้าวคุณนายมา ทำไมไปถึงนู่น

บนเตียงนั้นน่ะคนตายขนาดไหน
แต่นั่นมันเป็นตายแบบการไปโรงพยาบาลไงแต่อันนี้มันเป็นการการตายแบบเสียชีวิต
เขาบอกว่าล่าสุดตอนนี้คนติดต่อขอซื้อโซฟา

มีข่าวว่าที่ทุกคนอยากได้เพราะว่าอันนี้จากตามข่าวนะ
เพราะมีความเชื่อถ้าได้นอนทับที่คนตายแล้วจะมีโชคมีลาบ

ไปโรงพยาบาลดิฉันว่าเช่นนั้นจะดีที่สุด
แล้วก็ไปนอนบนเตียงของคนไข้นั่นแหละ
เพราะว่ามันตายมาเยอะแล้วนะเตียงนั้นน่ะ
เราขออีกสักนิดนึงได้ไหมฮะ
วันนี้ก็มีการเปิดแชทลับเหมือนกัน

โซฟาแดงห้องเชือดเพราะว่าอย่างนั้น
คือมันสร้างความสงสัยจริงตลอดระยะเวลาทั้งวัน
สร้างความสงสัยที่ปาร์ตี้บางบัวทอง

อย่าลืมนะฮะสรุปแล้วเขาเสียชีวิตในวันเกิดของเขา
ในปีเบนเจอร์เพศ

น้ำอุ่นก็ยี่สิบห้าแองจี้

เพราะว่านางโพสต์สุดท้ายของนางเนี่ย

ต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนางก็ต้องไปทำงานว่า
คือนางมีลูกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ย
ขณะที่เจ้าของบ้านปาร์ตี้เนี่ยเขาปฏิเสธว่าไม่เคยมีพฤติกรรม
ไม่เหมาะสมกับพริตตี้สาวที่ตัวเองจ้างมา
วันเกิดเหตุเนี่ยแฟนสาวของตัวเองก็นั่งร่วมวงอยู่ด้วยนะ เจ้าของบ้านบอกแฟนสาวตัวเองก็นั่งร่วมวงอยู่ด้วย ยันไอ้นาฬิกาสีทองเนี่ยยันมือที่ใส่ ใช่ครับ อยู่ด้วย
บหน้ารูปตาลาลาเบลเนี่ย เป็นมือของน้ำอุ่น เป็นมือของน้ำอุ่นส่วนแฟนสาวของเจ้าของบ้าน อ่าฮะ อืม
เขาท้าแจ้งความเลยว่ายันไม่มีการขืนใจในงาน
ปาร์ตี้เนี่ยปลอดภัยพริตตี้บางคนเนี่ย
มากันนะฮะ สี่ถึงห้ารอบหรือสิบรอบ
เรื่องทางเจ้าของบ้านบอกว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย
จนมีน้ำอุ่นเนี่ยเข้ามา ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายอ่าฮะ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ทั้งนี้ก็มีการพบแชทลับ
โพสต์หาพริตตี้ในวันเกิดเหตุวันที่ลาลาเบลเสียชีวิตเนี่ยนะ
หางานให้พิตตี้ไปงานบ้านบางบัวทอง
แล้วทำให้ทุกคนตกใจว่าบ้านหลังเนี้ย
ต้องส่งเด็กไปทุกวันเลยเหรอวะ
เขาจัดปาร์ตี้กันทุกวันทุกคืนเลยเหรอวะ ครับ
โดยพบว่าวันที่ สิบหก กันยายนวันที่ส่งลาลาเบลไปหนึ่งครั้ง
วันที่สิบห้ากันยายนหนึ่งครั้ง
กันยายนนี้ต้องส่งเด็กไปสองครั้ง

ครั้งการส่งเด็กวันนี้ติดสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
วันที่สิบสองกันยายนสามครั้ง
ในการที่เอาเด็กเด็กไปเอ็นเนี่ยนะฮะ
วันที่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยสี่ครั้ง
ย้อนกลับไปดูพบว่าบ้านหลังเนี้ย
จัดงานปาร์ตี้แทบทุกคืนแทบทุกวัน

ถูกสงสัย คนในสังคมเลยสงสังคมเลยสงสัยว่า ว่า
ทำไมจัดงานปาร์ตี้ได้หนักขนาดนี้
ก็นี่จะบอกว่าผับบาร์เขาก็เปิดทุกวัน

ก็ส่งโปรไฟล์มาให้ลูกค้าเลือก ครับ

ลาลาเบลก็ส่งโปรไฟล์ตัวเองส่งไป นี่ปิด
ส่งไปแล้วก็เกิดเหตุเสียชีวิตครั้งนี้นะฮะ
นอกจากนั้นยังมีกลุ่มแชทพิตตี้วิพากษ์วิจารณ์ว่า
เคยไปงานบ้านนี้พอเมาปุ๊บ
ก็จะมีคนมาลวนลาม นะฮะ อ๋อ
ใครไปงานบ้านนี้จะรู้ว่า
ความน่ากลัวของปาร์ตี้ในบ้านเนี้ย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ

ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ใส่ เสื้อผ้า ไม่มี เสื้อผ้า อ่า ครับ

ขณะที่ฟ้าโมเดลลิ่งอีกหนึ่งโมเดลลิ่งนะ
ระบุว่าเรื่องนี้ควรเอาผิดโมเดียด้วย
เพราะรู้ว่าบ้านหลังนี้กินเหล้าจัด

เป็นไปได้ที่โมเดียจะไม่รู้
แต่มาหลอกว่าเน้นฮาปลอดภัยร้อย
งานชิวเข้าข่ายหลอกลวงล่อลวงไป ครับ

เขาเรียกฉายาว่าโซฟาแดงมีห้องเชือด
คือในนามของเด็กพิตตี้เนี่ยเขาก็จะรู้กัน

ก็ ไปเอ็นน่ะ คนทำงานน่ะ พี่ม้า จ่ายดี จ่ายดีคนคนมา ทำงานนะพี่
ก็กะว่าไปไปเคยยิ่งเคยไปแล้วก็รู้แล้วแหละว่า
ลักษณะงานเป็นแบบไหนวันรุ่งขึ้นก็ไปอีกไปอีก
ปิดยัง จะส่งโปรไฟล์ ทำไมอะ โอ้โห
พี่ม้าส่งไปเหรอ อะไรนะฮะ อาจจะเป็น เขาหาแม่เหรอคะ เขาหาแม่เหรอคะ
เฮ้ยฉันชงเหล้าเก่ง สายเอ็นไง
สายเอ็นเหรอ มีเอ็นเอ็นแรงเอ็นบิกินี่เอ็นเกม
ไปจบเลย เกมจบแล้ว ไปถึงปั๊บเกมจบพอดี
ขอบใจนะ แม่นี่ฉันน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ เอ็นล้วน
ไม่ได้น่าเกลียด ไม่เอ็นเกมเป็นตัวปิดงานเลยแม่
เป็นตัวแม่ไง ไปถึงปั๊บปอมาเลยว่าจบจบเลิก
คือถ้าเอ็นนี้มาปุ๊บรู้เลยฟ้าสว่างแล้ว

คุณอย่ามาทวงเงินฉันแล้วนะฮะ คุณเชาเชาประกาศสิว่าฉันโอนหรือยังฮะ อ้าวมี

ไปเท่าไหร่แม่ตมครบหรือเปล่า
มีพยานหลักฐานนะฮะบินบรือฤทธิ์นะฮะไม่ต้องมาทวงฉันแล้วนะ

จากกรณีที่พี่น้องชาวอุบลราชธานีเนี่ย

ตอนนี้โอเคละอย่างที่เมื่อวานเราเล่ากันไปแล้วว่า

มองไปบ้านตัวเองเนี่ยโอเค เรายังรู้สึกว่าเออเราซ่อมบ้านทีเนี่ย ก็เห็นสภาพบ้าน
เรายังต้องต้องขนาดพวกเรายังต้อง เตรียมเงินกันเลยถูกต้องไหม มัน ต้องมีการ ฟื้นฟู อะเรื่องของโอ้โหเสีย
อย่างพวก เขาเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้ว่าอะไอ้ตลอดหนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมาไร่สวนก็ไม่ได้ทำ เรื่อง เข้าใจ ป่ะ ค่าใช้จ่าย เยอะ
หรือหลังจากนี้ปุ๊บไล่สวนก็โดนน้ำท่วมไปหมดแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมา มาเยียวยาตัวเอง เยียวยา
ที่จะมาทำให้บ้านของเขา ใจเย็นนะฮะวันนี้รัฐบาลเขาสอบตรวจสอบกันอยู่
บ้านที่เสียหายทั้งหลังคุณได้สูงสุด สองแสน บาทอยู่แล้ว โอเคครับ
นาไร่ของคุณเขาชดเชยให้ไร่ละพันกว่าบาท ตามกฎข้อบังคับ ฮะ
เพราะฉะนั้นชาวอุบลหรือพี่น้องชาวอีสานที่โดนได้รับผลกระทบครั้งนี้
ขอให้คุณติดตามข่าวสารกันอย่างดีนะฮะ
ล่าสุดครับหลายคนยอดของพี่บินทะลุสี่ร้อยกว่าล้านไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม สี่ร้อยกว่าล้านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ต้องยอมรับว่า วันนี้
เมื่อวานเพจเฟซบุ๊กนะฮะนครสี่สิบห้าอัธวุฒิโพอำไพ
ระบุว่าน้ำตาไหลเลยหนูน้อยคนนี้นะฮะวัยสิบขวบ ฮะ
น้องป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดมานานกว่าแปดปีฮะ
เมื่อวานนี้น้องเดินทางจากอำเภอเขื่องในนะแล้วก็นำเงินที่น้องเขาเก็บมาเนี่ย
จากค่าขนมที่ตัวเองไปโรงเรียนเนี่ยตลอดที่เธอเรียนมาหนึ่งเทอม
ครับ อะฮะ นางเก็บได้ หนึ่งพัน บาท คือนางก็มีเงินไปขนมแล้วนางก็เก็บเก็บเก็บเก็บ
เก็บไว้เป็นเงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวของนางเหมือนเด็กออดหยอดกระปุกออมสิน
ได้พันกว่าบาท ถูกก็ตัดสินใจว่าเอาเงินพันบาทนั้นน่ะทั้งหมด
มามอบให้กับคุณบินบรือฤทธิ์ฮะ นะฮะส่งต่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ในที่สุดพี่บินพบกับหนูน้อยวัยสิบขวบ
อาศัยอยู่กับย่าพ่อแม่ของน้องแยกทางกันไปนานละ
แต่เด็กคนนี้มีอาการป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
ต่อสู้กับมะเร็งเม็ดเลือดมากว่าแปดปีแล้ว

เพราะว่าปู่ย่าก็ปู่ย่าก็แก่แล้ว

ก็วันละสิบ ยี่สิบบาท สามสิบบาทอะไรอย่างนี้
น้องก็อุตส่าห์แบ่งเงินตลอดหนึ่งเทอม
วันละสิบบาทยี่สิบบาทเก็บเงินมาตลอดจนได้หนึ่งพันบาทเนี่ย

เธอจึงให้ย่าเนี่ยเป็นคนพามา

จะเดินทางมามอบเงินให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยขนาดนี้

ก็ทำให้คุณบินเนี่ยเอาจริงพี่บินเป็นคนน้ำตา

รวมไปถึงคนที่อยู่ในงานเนี่ยน้ำตาไหลไปหมดเลย
นี่คือความรู้สึกดีหลังจากที่แบบว่าช่วงที่วิกฤตกันอยู่

หลังจากนั้นพี่บินก็ได้นำเงินสดสดนะฮะจำนวน สามหมื่น บาท
ซึ่งเป็นเงินส่วนตัวเนี่ยมอบกลับให้กับน้อง อ๋อเหรอฮะ
ลูก หนูเอาจิตใจที่ดีมาแล้วเอาเงินสามหมื่นไม่ใช่เกี่ยวกับเงินสี่ร้อยกว่าล้านนะ สามหมื่นของพี่บินเนี่ยมอบให้กับน้องนะครับเพื่อที่จะไว้เป็นการศึกษาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาอาการป่วยของเธอ เงินส่วนตัว
สำหรับน้องโดนัทคนนี้เป็นเด็กนักเรียนดีฮะ

น้องได้รับรางวัลหลายครั้งของทางโรงเรียน ฮะ

อยากให้ทานน้ำใจไปถึงน้องเขาสักนิดนึง อืม
น้องเป็นป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวของน้องเขาเนี่ย

วันนี้คุณสามารถบริจาคได้แล้วตามบัญชีที่เราขึ้นกันอยู่ตรงนี้นะครับ

บัญชีชื่อเด็กหญิงพรประพาเพ็งดี

ในวันนี้นะฮะ พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาจิตใจดีมาก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เปิดเผยก่อนเข้าประชุมครม.

อันนี้แหละคือคนอยากจะฟังจากรัฐมนตรีมหาดไทยเหมือนกัน
อุทกภัยภาคอีสานว่าเดี๋ยวเขาจะสำรวจพื้นที่ความเสียหายนะ
เบื้องต้นเนี่ยขนาดนี้พื้นที่น้ำท่วมเสียหาย
รวมแล้วนะที่น้ำท่วมไปเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเท่าไหร่
ล้านไร่ฮะ โอ้โหแทบ
ล้านไล่ที่ได้รับพื้นที่การเสียหาย
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือจะต้องสำรวจลายแปลงเลย ลาย ค่ะ

ก็จะให้คณะกรรมการของแต่ละจังหวัด
สำรวจของแต่ละจังหวัดเนี่ยแล้วก็แต่ละอำเภอเนี่ยดำเนินการ
ส่วนเงินที่จะช่วยเหลือนั้นจะต้องประเมินอย่างละเอียด
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติ
อันนี้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
เขาก็ฝากบอกพี่น้องชาวอีสานมานะฮะ นะฮะ ฮะ
ท่านอนุพงศ์เผ่าจินดาก็ได้ฝากบอกพี่น้องชาวอีสาน

ครับผมครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ รู้สึกปลื้มปลื้มใจนะ
น้องโดนัทน่ารักมากนะครับ
แล้วก็ขอให้อาการของน้องดีขึ้นแล้วกัน

อืม เด็กยังพอสู้ไหวมะเร็งเม็ด เลือดขาว นะครับ

อีกเรื่องหนึ่งอยากจะให้ชาวกทมทั้งหลายเนี่ย
ได้เปลี่ยนแปลงนิสัยกันสักนิด

เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน โอ้ครับ
หัวหน้ากลุ่มงานระบบ โทรมาตร
สิ่งที่คุณเห็นทั้งหมดในท่อระบายน้ำมีอะไรบ้าง

นะที่จะเห็นนี่ก็คือพวกขวดพลาสติกทั้งหลาย
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามันการไม่มีการย่อยสลายได้ง่ายเลยทีเดียว
อัดหนาแน่นลอยกันอยู่ในท่อระบายน้ำอันนี้แหละ นะฮะ
มันเป็นแบบว่าชนิดที่แบบเยอะแล้วก็ หนานแน่นมากเลย
ก็มีคราบของโครนสีดำสกปรก
ทีมงานเขาระบุไว้ว่าอย่างนี้นะ
การทำท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ย
มันจะมีการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำใช่ป่ะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเจอเศษขยะเนี่ยขนาดเล็กขนาดใหญ่เลยก็แล้วแต่เนี่ย
เขาจะเห็นเลยอย่างเมื่อกี้นี้คือขวดขวดพลาสติก
ก้นบุหรี่ กล่องโฟม หนังสติ๊ก เศษอาหาร
คราบก้อนไขมัน แล้วก็อีกเยอะแยะมากมาย อือฮึ ครับ
และที่พบแบบไม่น่าเชื่อเลยก็คือโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น
ทุกยี่ห้อ ทุกยี่ห้อรุ่นเก่าๆ
ซึ่งคาดว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งหรอก
แล้วก็ จะหลุดมือหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ มาตามน้ำ อ๋อ
มันก็จะมีสิทธิ์ใช่ป่ะเผลอทำตกอะประมาณนั้นแหละ
พร้อมฝากให้กับประชาชนเนี่ยช่วยกันหนึ่งนะ
กทมก็ฝากเนี่ยนะช่วยกันดูแลในเรื่องนี้นะฮะในเรื่องการทำความสะอาด
โดยต้องมีระเบียบวินัยกันแล้วล่ะค่ะ ครับ
เพื่อบ้านเมืองของเราเนี่ยนะคะโดยที่ไม่งดทิ้งขยะลงไป
ตามถนนคูครองท่อระบายน้ำ นะฮะ
ทางที่สาธารณะทั้งหลายทั้งปวงบ้านดิฉันอยู่ติด
คลองแสนแสบ แสนแสบแสบ
ฉันต้องขอบอกอย่างนี้เลยว่าฉันเห็นขยะทุกวัน แบบเศร้าอะ
แต่ตอนนี้แสนแสบก็ดีขึ้นแล้วนะพี่ม้า
ดีขึ้นเพราะว่าเขามีกรทมเป็นเรือมาเก็บขยะตลอด เวลา อ่าฮะ
ไม่เช้าก็เย็นไม่เย็นก็เช้าก็คืออยู่ตลอดเวลา
มันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังมีอยู่ด้วยความมักง่าย
คือถ้าเราพูดกันตามตรงดิฉันเดินทางไปต่างประเทศเยอะมาก
แล้วไม่เคยเห็นขยะอย่างนี้ตามคลองหรือว่าตามแม่น้ำ
ก็เน่าหมดแหละแต่เขาบริหาร เขาบริหาร
หมดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้ว แสดงว่าคน

ไม่ใช่เกาหลีเมื่อก่อนถือว่าตอนนี้เขาถึงบอกว่าเวลาไปดูระบบบำบัดน้ำเสียให้ไปดูที่เกาหลีไง
ต้องพูดอย่างนี้เราเราเราเรารู้จักกังนำใช่ไหมได้ยิน ใช่ไหมว่ากังนำกังนำก็คือ ยะไม่ใช่ ใช่ ย่านไฮโซ

ตรงนี้ใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างปรับหมดทุกเรื่องราว
ถนนข้างละเจ็ดหกเลน
ฟุตบาทนี่ใหญ่กว้างเท่ากับถนนบ้านเราอะ
สองข้าง ทุกน้ำสะอาดหมดทุกเรื่องราว
คลองเคิงเขาปรับใหม่หมดเล
นี่รัฐบาลเป็นคนปรับใช่ไหมพี่ม้า
มันต้องได้ความร่วมมือจากประชาชน
โอเค เดี๋ยวฝนมาก็น้ำขังรอการระบายอีก
ก็พอมันระบาย ไปว่าจะไปว่าคนอื่นได้ไงก็ทุกคนทิ้ง
ทุกคนทิ้งไงดังนั้นถึงได้บอกว่า
แต่ละคนแต่ละมือเนี่ยนะต้องเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา
เหมือนอย่างตอนนี้ที่เราลนลงเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ใช้ถุงพลาสติก
อ่านี่ ก็ได้ได้เปราะหนึ่งละ เวลาไปช้อปปิ้ง อันนี้ก็ง่ายมากเลยคือ
เตือนตัวเองมีจิตใต้สำนึกคนต่อหนึ่งคนหนึ่งมือแ ค่นั้นเอง จบเลยอือฮึ ครับ
เหมือนอย่างนี้เวลาคุณช่วยเหลือประเทศชาติแล้วเรามีความภาคภูมิใจมาก
กับการที่คุณช่วยคนที่ประสบอุทธกภัยที่อุบลราชธานี
ทุกคนร่วมมือกันหมดเลยได้ตั้งสี่ร้อยห้าร้อยล้านทางรัฐบาลก็คนเนี่ย
ทำคือไม่ทำอะไรให้มันมีวินัย ถูกต้องแค่นี้ ง่าย ที่สุด ปลูกจิตสำนึก คุณแม่ แต่ ทำไมเขาไม่อย่างอย่างเข้าใจค่ะอย่างว่าเราไปช่วยกันคือหนึ่ง
งดรับถุงพลาสติกหรือแม้แต่ว่าใครเอาถุงพลาสติกก็คือเพิ่มเงิน
อาจจะ เกิดความกลัว ไว้แ ต่แต่ทำไมเขาไม่ไปเพิ่มภาษีโรงงานผลิต ถุงพลาสติกคุณแม่ซื้อ ต้องซื้อต้อง ซื้อค่ะ

ก็ถ้าเกิดไม่มีโรงงานมันก็ไม่มีพลาสติกใช้ไง
เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคนไม่ใช้พลาสติกก็ขายไม่ได้ก็จบ

ในที่สุดแล้วเขากำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้คือเออทุก

ถ้าคุณเลิกสูบโรงงานขายไม่ได้ก็ต้องเลิกไปเอง
อยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่สถาบันใดสถาบันหนึ่ง

ทุกคนเนี่ย ญี่ปุ่นเคยล่มจมประเทศขนาดไหนแล้ว
ทำไมเขาฟื้นจนกลายเป็นประเทศที่พัฒนาเกินเราไปแล้ว
เพราะทุกคนต้องร่วมมือดูสิเวลาเขาเจออุทกภัย
มีคนไปแจกของเขายืนต่อคิวกันอะ เป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วถ้าเกิดเขามาคนเดียวอะได้น้ำมาสามขวดเขาบอกเขาเอาขวดเดียว
ยวไว้สำหรับดื่มคนเดียว ที่เหลือให้คนอื่นที่เขามีครอบครัวมากกว่า อืม

ต้องถูกสอนมาอย่างนี้

น้ำท่วมยังทำได้เลยแล้วอย่างนี้ทำไมจะทำไม่ได้ถูก
ดิฉันเองหนึ่งมือที่อยู่ในโลกนี้ที่อยู่ในประเทศนี้

ดิฉันมีถุงผ้าติดไว้อยู่ตลอดเวลา

อย่างวันนี้ดิฉันไปซื้อยามาสองขวด

ถือกระเป๋านี่แหละ Hermès เนี่ยก็ยัดลงไปในกระเป๋า Hermès นี่

อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ยัดลงไปในกระเป๋า แค่แค่ นี้ อะ ขึ้นมา ครับ โอเค อะมีคนขอ เบอร์ น้องโดนัทอีกรอบขอเบอร์น้องโดนัทอี กรอบฮะช่วยขึ้นมาหน่อยครับ หลายๆคนอยากจะช่วยน้องโดนัทนะฮะคุณสามารถส่งไปได้

ช่วยน้องโดนัทกันสุดฤทธิ์เลยเห็นไหมต่างๆนา

แล้วก็มีวินัยในการที่ไม่ใช้ถุงพลาสติก

แต่ต่าง ต่าง กรรมวะต่างวาระ

ใช่แล้วนะครับฝากด้วยสำหรับคนไทยทุกคนนะฮะ

ช็อปวันที่สองเต็มโควต้าอีกแล้ว
เรียบร้อยฮะหนึ่งล้านเร็วมากหนึ่งล้านคนเต็มไปเรียบร้อยแล้ว

แห่ทะเบียนลงทะเบียนชิมช็อปใช้

ถือว่าเป็นวันที่สองแล้วนะที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับ

มาตรการนะครับสนับสนุนการท่องเที่ยว
ชิมช็อปใช้ของรัฐบาลนะโดยสามารถ

เพื่อใช้ท่องเที่ยวที่ใดก็ได้ในประเทศไทย

เนาะไม่มีใครทัน เขาตื่น แล้วก็จะเจอเขาว่า รบกวนแบบว่า
โมงก็เต็มแล้ว เขาคงแบบว่ารอกันอย่างนี้ไหม ใช่

ต้องรอข้ามวันเลยแน่เลยอะ นะฮะ จริง

เพื่อใช้ในท่องเที่ยวที่ใดก็ได้ในประเทศไทย
ยกเว้นในจังหวัดตามบัตรประชาชนของเรา
โดยสามารถเอาไปใช้จ่ายได้เป็นทั้งค่าที่พัก
ค่าเดินทางค่าอาหารซื้อของฝาก

เมื่อเวลาแปดนาฬิกาสิบห้านาที

มีผู้ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ของโครงการชิมช็อปใช้เห็นไหมล่ะ
ครบเรียบร้อยแล้วหนึ่งล้านคน
เปิดก็เปิดแปดโมงแปดโมงสิบห้าเต็มแล้วอะ

ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนครบหนึ่งล้านคนแล้ว

สำหรับประชาชนที่จะลงทะเบียนเนี่ยแต่ไปไม่ทัน
สามารถลงทะเบียนได้ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า กันยายนถึงวันที่
จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปีนี้เท่านั้นนะครับ
กันยาถึงสามสิบพฤศจิกาคุณ
แต่ลงทะเบียน ยี่สิบสาม กันยาถึง สิบห้า พฤศจิกายน
ถูกต้อง ชิมช็อปใช้คือกระตุ้นให้คนเนี่ยออกไปเที่ยว

ใช่ครับ เพราะฉะนั้นค่าที่พักเอ้ยค่าร้านอาหารเอ้ยพวกนั้น

นะ นะครับผมต้องตื่นกี่โมงคุณแม่
ไม่ต้องนอนสิก็รอรอทำไปเรื่อย
เหรอ ไม่ต้อง ไม่คุณแม่ ที่จริงก็ไม่อยากได้คุณแม่แต่แต่

เราอยากไปหนึ่งในน้ำคุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณแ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

บางคนก็ไปบอกชาวบ้านบอกว่าทองเนี่ยเวลาไปเหมือนร้านทองที่เขาขูดแล้วเอาน้ำอะไรหยดหยดหยดหยดอะ

แต่คราวนี้เขาบอกว่าลักษณะจริงแล้วเมื่ออยู่ในระดับที่คุณจะเอาไปขายเนี่ยมันไม่มีราคาเลย

มันไม่ได้มีแล้วคุณเอาเอาสร้อยเงินน่ะเงินยังขายยังมีราคานะ

แต่ทองโครนิ่งมันไม่มีราคาเลยคุณถ้าสมมติคุณไม่มีเงินซื้อทองเงินวันนี้ก็ไม่ได้ถูกนะ

นาคก็ขายเป็นบาทเหมือนกันถูกไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้คุณจำไว้เลยฮะว่าทองโครนนิ่งเนี่ยคือทองปลอมไม่ใช่ของจริงแต่อย่างใด
ดังนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงควรเลือกซื้อตามร้านทองเท่านั้นนะครับ
และตัดสินใจให้ดีก่อนจะซื้อทองชนิดนี้เพราะมันไม่มีราคา
แล้วที่สำคัญซื้อเว็บถวายเทพทันใจอะได้ ซื้อทิ้งอะได้ ใครซื้อ อืม ไปเล่นลิเก ไปเล่นละครละครเงี้ย ตุ๊กตาเทพ

เขาก็คงจะรู้ว่าหล่อนให้ของปลอมมา

ก็ไม่ให้ มึงเฮงมึง มั่งก็แค่ นั้นเนี่ย ไม่ แต่ที่ ผ่านมาเ ขาไม่ได้บอกว่าทองโคลนนิ่งคือทองปลอม อ่า
เขาใช้คำว่าทองโครนนิ่งคือทองที่ได้มาจากวิทยาศาสตร์

แต่วันนี้แต่วันนี้เราขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าทองคำโคลนนิ่ง
ก็คือขอพูดแบบภาษาชาวบ้านว่าทองปลอม
วันนี้ผู้อำนวยการสถาบันเผยว่าปัจจุบันเนี่ยได้มีประชาชนนำทองคำนะฮะ
มาให้ห้องปฏิบัติการตรวจสอบมาตรฐานจำนวนมาก
ซึ่งจากการตรวจสอบส่วนใหญ่เนี่ยก็พบว่าเป็นของปลอม
โดยผู้ผลิตเนี่ยจะใช้โลหะที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกับทองคำที่สุด
ทั้งสแตนเลสที่ใช้ทำไส้หลอดไฟ

มาเป็นทองคำแท่งหรือพระพุทธรูปแล้วก็ชุบทองคำหลายชั้น
เพื่อให้เห็นว่าเป็นทองคำแท้หรืออาจจะใช้โลหะชนิดอื่นมาทำเช่นตะกัวชุบทอง อ่า
ซึ่งก็มีน้ำหนักน้อยกว่าทองคำอยู่ดี ทองคำจะมีน้ำหนักของมัน อือฮึอืม ใช่
เมื่อทำออกมาเป็นเครื่องประดับก็อาจจะมีขนาดใหญ่กว่าทองคำแท้ หรืออาจจะใช้ทองเหลืองด้วยนะฮะ
ดังนั้นณวันนี้เราขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าคุณพิจารณาให้รอบคอบ
แล้วก็ควรเลือกซื้อจากร้านค้าที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ซื้อด้วยความมั่นใจ
ซึ่งจะรับประกันได้ว่าสินค้าที่คุณซื้อออกจากร้านมันเป็นของแท้
มีคุณภาพมาตรฐานเพื่อความสบายใจในการลงทุน
บางคนบอกโอเคการลงทุนทองเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณอย่าไปลงลงทุนทองโคลนนิ่ง อ่าใช่

เนื่องจากไม่มีทางที่ทองจะลดราคาได้ถูกมากเกินเกิน
คือทองมันมีราคาโลก ขยับขึ้นลงนิดเดียว

ไม่ได้ไงกระสาบเวลา พิมพ์เงินออกมาแล้วเอาทองคนนิ่งไปก็หายเหมือนกัน ใช่

ฉันพูดตรงอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็โกรธฉัน

มีนะมึงมาปาดคอกระชากไป

ไม่ได้สตอเลยนะเป็นเรื่องจริง
ร้านเพชรเนี่ยมีขายเพชรปลอมนะ
ใส่ไปนะเพื่อที่จะไปต่างประเทศกูก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปทำไม
อันที่สองไปซื้อกระเป๋าพวก Hermès ปลอมเพื่อที่จะเอาไปถือที่ต่างประเทศ
คือถ้าเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยหายไปก็ไม่เสียดาย

มันก็จะมาตบด้วยอย่างนี้แล้วก็เอาไปด้วย
แล้วยังไงล่ะคะสรุปโดนตบเพราะของปลอม

ซึ่งเวลาคุณแม่ไปเจอคุณหญิงคุณนายถือของปลอม

โหเอามาดูเดี๋ยวนี้เลยป่ะ นี่

อันนี้ ของจริงของปลอมพี่ม้า อธิบายอันนี้นะไม่ยากเลยนะ

ตอนนี้สิงคโปร์เขาประกาศจะเตรียมทุบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับผมใช่แล้ว
มีรายงานว่าทางสิงคโปร์จะทุบทำลายรูปปั้น
ซึ่งเป็นรูปปั้นสิงโตตัวใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์
ที่มีอยู่กว่า ยี่สิบสี่ ปี
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังที่มีนักท่องเที่ยว
เดินทางไปถ่ายรูปเป็นอย่างมากนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจอยากจะไปถ่ายรูปที่นี่
สามารถไปได้ก่อนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ

บนเกาะเซโนซ่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันรุ่งขึ้นนั่นเอง
ซึ่งจะทุบทิ้งเพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ขึ้นมาแทน
โดยสิงคโปร์มีแผนจะทุบรูปปั้นสิงโตทะเล

ระหว่างเส้นทางเหนือและใต้ของเกาะนั่นเอง

ยังมีพ่นน้ำอยู่ไอ้ตัวพ่นน้ำก็ยังมีอยู่

สิงโตนะแม่ อืม

แต่อันนี้คือที่บนเกาะเซ็นโตซา

เราก็ฟังเอ๊ะเราก็ฟังเอ๊ะมันคืออะไรอ๋อมันอีที่เซนโตซ่ามันไม่ใช่ตรงเป็นแบบแลนด์มาร์ค ไม่ใช่แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
นอกจากคุณจะลุ้นโชคนะฮะในการซื้อสลากกินแบ่งแล้วใช่ป่ะของรัฐบาลนะ อะเรายังมีอีกหนึ่งวิธีลุ้นโชคนะแบบง่ายๆที่สุดเลยนะแสนง่ายมาก ครับ
เขามีทองแสนอันนี้ทองจริงๆไม่ใช่โคลนนิ่งนะ จ๊ะ ให้ลุ้นกันยาวทุกงวดกันเลยค่ะตั้งแต่ต้นเดือนไปและก็กลางเดือน โอ เค
เดือนละสองครั้งนะคะยาวไปจนถึงปลายปีนี้แหละจวนแล้วนะเล่นกันให้สนุกมาเลย
มีคุณผู้ชมได้รับทองแสนกันไปหลายคนแล้ว
ใครได้ไปบ้างอยากดูไหม
อยากดูสิ ไปชมฮะ ไปเชิญดูเลย
นี่ นี่นี่เขามีกูเขาได้กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะจ๊ะ นี่
ของจริงนะจ๊ะ ได้กันเลยนี่ ได้ทองแท่งด้วย
คือคือเอาง่ายคุณลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลทางไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละนะฮะ
ทุกครั้งที่มีการถ่ายทอดสดปุ๊บรู้ว่าเราไม่ถูก
ปุ๊บคุณดูต่อในไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละ

ถ้าคุณผู้ชมอยากได้โชคดีแบบนี้บ้างเนี่ยกดเลยครับดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้า
สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายฮะ

แล้วไปลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด

กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ ยิ่งกดมาก
คุณยิ่งมีสิทธิ์มากกดมาแล้ว
หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลฮะ

รีบไปกดเลยนะครับผมนะฮะกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยม
โทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม
ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวด กดได้ทุกวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเดือนนะครับ
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ
นะฮะคุณเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ข่าวต่อไป

ไอ้ตะป๋องไอ้แจ็คนะฮะไอ้เชาเชาไอ้นิกกี้

โม้ก่อนเตะฮะ โม้ก่อนเตะ

โม้ก่อนเตะ อ่าฮะ ฮะ

ว่าเขาบอกว่าเป็นรายการที่พิธีกรเงินมันไม่ค่อยเหลือกันหรอกฮะ

มัน สามารถทิ้ง มันสามารถ เราไป ได้ไหม

ปรากฏว่าไอ้นิกกี้ไปติดพิตตี้

แฟนแอร์ออก มาแฉเองเลยโอ้ ครับ
นะฮะเป็นแอร์โฮสเตสคนสวยเนี่ยประกาศเลิกลาแล้วก็จวกนิ
นัชชัดนะฮะนักพิธีกรแล้วก็แขกประจำของศึกสิบสองรา
สีนะฮะแฟนหนุ่มกลางโซเชียลเลยแต่มันมาแล้วมัน ครับผม
ตลกนะ ฉันนั่งดูแล้วมันสนุกสนุกมันตลกนะ อ่า
เขามีรายการประจำเขาไม่ได้แขกประจำรายการหนู เขามีรายการนู่นเขามีหลาย รายการอะไรนะ
ที่ทำด้วยกันอะโมกอะไรนะ โม้ก่อนเตะ โม้ก่อนเตะไม่ใช่ โหอะไร
รายการเอา เอาพิตตี้มาแล้วพิธีกรทุกคนนี่โอ้โห นะครับ
รวมความชั่วของวงการบันเทิงไปอยู่ที่นั่นหมดเลย สมัครน้อยอยู่ในท่าอ่าว
ท่ามกลาง หมาไฮยีน่าก็เป็นรายการฟุตบอลนี่แหละครับ รายการอะไรของเธอ
แล้วทำยังไงนี่นี่นี่ไปทำอย่างนี้ นี่ไปทำกันอย่างนี้ นะฮะ
คือยังไงเนี่ยคุณ เอาน้องๆมาเล่นเกม เอาน้องๆมาเล่นเกม เล่นเกม
เซ็กซี่เซ็กซี่ ทีมงานสิครับ ใครเป็นคนคิดเกมหนูถามก่อนอะพี่
ไม่ฮะทีมงานเขามีครีเอทีฟคิดเกมกันแล้ว
เหล่าบรรดาพิธีกรเขาก็จะเสริมเติมกันไปนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อย
แล้วก็สลับพิตตี้มาทุกๆสัปดาห์ทุกสัปดาห์
แล้วก็แต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่มาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
นี่เราไปได้อย่างนี้ ไปไปเหรอ
ไปทำไมแล้ว ก็นี่ไงอย่างที่แองจี้บอกชื่อรายการเตะก่อนโม ตบก่อนดีไหม

เกมเขามีทะลึ่งตึงตัง โอ้ยสบาย
มีเกมนี้ด้วยนะแม่เลียแตงกวา

เลียไม่ได้แต่เลียเนี่ยได้

มด ทำไมวันนี้โอเพ ฉันเข้าใจสิ่งหนึ่งที่จะบอก

นางไม่ยอมโดนตัวนางไม่ผ่านมือชาย

นางจำศิลป์อยู่เกือบยี่สิบปี ยี่ อ่า ยี่ห้า

ตกกลางคืนมาอยู่ร้านกระเทียมกินแอปเปิ้ล
ฉันก็เป็นเด็กตอนนั้นก็มานั่งดู นางกินแอปเปิ้ล ลดความอ้วน
แล้วนางก็กินแอปเปิ้ลแล้วแต่บางช่วงถ้าสมมตินางหลุดก็โอ้โหพิซซ่าเป็นถาดเหมือนกัน
นางก็เก็บกฎเก็บกฎเล่นโยคะกินแต่แอปเปิ้ลหก
นี่โดนสักทีแล้วก็ติดเลย
โม้ก่อนเตะ นี่ นี่ ครับผม นะฮะ
พอเธอบังของหนูพังหมดแล้ว
เลวนะพวกแกเนี่ยนะสมควรทำอีรายการนรกแบบนั้นเลยมาก
มานิกกี้เนี่ยนะฮะแฟนหนุ่มกลางรายการก็ออกมาขอโทษ
แบบว่าหนุ่มไม่ได้ครบซ้อนแต่โกหกเวลาที่ไปเที่ยวผับกับสาว
โดยพบว่าเดียเนี่ยได้แท็กถึงสาวคนนึงก่อนจะลบมันออกเนี่ย
ที่จัดรายการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ
มาร่วมสนุกในงานรายการแม่อีพิธีกร
ริงรายการ แล้ว เอาพิตตี้บอยมาโม้ก่อน
เออฉันจะตั้งใจทำแล้วก็หยุดรายการอื่นหมดเลย อ่า นะครับ เนี่ย
นี่นี่ดูดูดูดูความระยำตำบอลนะเธอ นี่นี่นี่นี่

ฉันรู้แล้วล่ะรายการนี้เอามาจากไหน

นี่คุณแม่มันจะไม่มีความระยำตำบอลเลย
นี่นี่มันล่อแหลมมากเลยนะ อ้าวนี่บอกให้น้องเขมวพุงหน่อยซิ

แม่ฉันก็ไม่อยากจะอ่านอีตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมตัวเองก็ไม่ใช่จะจัดรายการดี อ่า
โดยพบว่ามีการแชร์คลิปจากรายการดังกล่าว
จากพิธีกรชายทุกคนเนี่ยถึงเนื้อถึงตัวสาวๆอย่างใกล้ชิด

ยังมี การ หอมและเลียส่วนต่างๆเช่นน่ารัก โอ้โห จูบหน้าผากอย่าง นี้เลยเลย
แร้การเอาน้ำแข็งมาถูรูปหลัง
แสดงท่าทางคร่อมตักกลางรายการ
หรือให้สาวเลียแตงกว่า
นะที่ถูกสอดเอาไว้แบบอย่าให้พูดเลย

ใช่ไงเราไม่จะถามเรื่องอื่น
ว่า หลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงต่อ

พริตตี้บางคนที่มาส่วนใหญ่มากับแฟนด้วยนะ

นะฮะเขารู้ว่าเขาโอ้โหเขาผ่าน
มาเจอไอ้เนี่ย หล่อ จะตาย ยังไม่ไปต่อเหรอร้อยเอ็ดเจ็ดย่าน น้ำมาแล้ว

แต่โดนดราม่ามาลงที่ปั้นจันทร์ว่ะ

สติพี่ว่ามันควรไหมเป็นหนูหนูไม่กล้าออกหน้ามาเม้นสนับสนุนแบบนี้นะขอโทษที่
แม่งอยากมีซีนไปทุกเรื่องแต่ไม่อยากไอ้ปั้นแกซวยมากเลยอะนะไม่อยากมีซีนดีๆที่ชอบปั้น
แต่พอเห็นทัศนคติต่อเรื่องของนางเรื่อยๆ ไม่ไหวทำใจชอบต่อไม่ลง อืม
ปั้นจันพี่ตักกะพังทุกเรื่องไม่ได้นะคะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นหนักไหมล่ะฮะนะ

เพราะฐานะน้องมันเป็นคนน่ารักจริงไอ้นิกกี้เป็นคนที่ทุกคนรักหมด
เป็นคนที่น่ารักเสมอมันจะอะไรกันนักหนาเหรออีป้ามันก็น้อยอกน้อยใจเป็นเหมือนกัน
ขณะต้นหอมบอกปกป้องเนี่ยถ้าโตมาอยากให้นิสัยเหมือนนิกกี้
วันหนึ่งมันออกไปเที่ยวทั้งคืนมันก็เจอคนนู้นคนนี้ทั้งวัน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

โทรมาสิ ไม่ เคยหนีไปไหน โทรหาสิ คะ นี่เต็มที่ก็ไม่รับ เออ เออ อเล็กดีกว่าอเล็กดีกว่าอเล็กดีกว่าคุณแม่ คุณแม่คะสวมแว่นค่ะ อยู่เฉยๆไม่ดัง ชอบมีเรื่องให้ดัง อย่างนั้น อย่างนั้น ช่วยไป บอกสิเหรอ จนไม่ได้จะพูดว่าเป็นใครอะไรยังไง เออ
ยังจะตะกุยตะกุยให้ตัวเองจะมีกระแส
ต้องการเช่นนั้น ตกใจอะไร เขาตกใจ
ทีหลังก็ไปทำที่นู่นเลยที่ดาวอังคารมันจะต้องไม่เจอใคร

ไม่ต้องอาย มี ตังค์อะ เออ เออเออ

ถูกแล้วเป็นล้านนะคุณแม่นะเป็นแสน
คนเกาหลีนี่เขาทำกันโครมโครม

นี่เด่นคุณป่ะยิ่งทำยิ่งหล่อยิ่งทำยิ่งหล่อ

แต่อีเด่นอีเด่นคุณก็ต้องหยุดบ้างนะมึงเผลอไม่ได้แบบว่างปุ๊บจิ้มตลอดเลย

ก็มันดีไง มันออกแต่มันออกมาหล่อ
ความอลังการแหวนเพชรคู่ใบเตยอ๋อ

ไม่อเล็กธีรเดชเขาไม่มีอะไรหรอก เขาไป นิวซีแลนด์คุณไม่ รอแล้ว

เขาก็ไปฉลองวันเกิดให้กับ

เป็นของขวัญโดยการเช่า

ซึ่งแบบบนเขานั้น

มีหิมะขาวด้วยนะฮะ

มาบอกว่าเมื่อเช้าพาไปขึ้นฮอกันจ้าแม่จ๋า

เดี๋ยวนี้เขาเรียกแม่เรียกพ่อแล้วเหรอ
เขาเรียก เขามีพ่อแม่ไปกันด้วยไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ

แล้วก็ของทั้งคู่เนี่ยรวมไปจนถึงเพื่อนพอง

รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์ความหวานกันแบบเรา
ก็คือเหมือนเรื่องของเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอย่างนี้นะประมาณนั้น
เดี๋ยวซี่ใจเย็นก็ค่อยให้เขาดูใจกันไปก่อนนะ
ของเดี๋ยวนี้นะมันวูบวาบนะ มันต้องให้มั่นคงจริงนะ
แต่คู่นี้ก็น่าจะหวานกันอยู่แล้วล่ะ
มันกี่ปีล่ะมันเพิ่งกี่ปีล่ะ
มันก็เพิ่งจะไม่ อ่ามัน สามปีได้ ประมาณนั้น
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งคู่กันบ้างนะฮะ
เตรียมสวนในวันแต่งงานนะฮะ
วันที่ ห้า ตุลาคมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ได้ปล่อยค่อยปล่อยภาพ

จะสวมแก่แก่กันนะฮะให้แก่กันในวันงานแต่งงานนั่นเอง
แหวนเพชรวงนี้สวยงามยิ่งกว่าแหวนของใบเตย
ที่บอกไว้ว่ามีมูลค่าถึงห้ากรัฐ

ที่มีความพร้อมมากสำหรับการเริ่มต้นชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
นี่คือความรักที่มันเรียกได้ว่าดาวบอดี้ลงตัวมาก
ก็นี่ไงคู่นี้ฉันก็เดินสวนที่ airport ที่อินชอนทุกทริปเลย

ก็ต้องหายตัวสิหรือไงจะได้ไม่ต้องเจอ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

โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ ก่อนวันที่หนึ่ง ตุลาเนี่ยก็ยังมีคนมาบอกว่าซื้อตามป่าไม่ไหวแล้วนะ เยอะ โอ้ยมันจนขนาดนั้นเลยเหรอวะครับ ผม อะฮะ
จนมนต์สิทธิ์ต้องมาบอกว่านั้นนะว่าเยอะสี่สี่หกจบบ่เยอะบ่ถูกก็ช่างนะฮะ
สุดท้ายเขาเลือกให้หนึ่งเลขไงสี่หกไหม
ท่าเมื่อกี้นี้แสบเจ็บมากนะท่านอนขูดต้นอยู่ใต้
อะไรกัน เก๋มากเจโล
บินจากนิวยอร์กมาเดินเสร็จปั๊บกลับเลย น้องมานี้เลยค่ะ

สวัสดีครับ
อุ๊ยสวยมากเลย